อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวหน่อยที่อุตภัวร์
เพราะว่าหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไป
ประชุมเรื่องของคณะกรรมการนโยบายพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
แล้วก็ประกาศให้สนามบินอุตภัวนั้นเป็นสนามบินเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบแล้ว
รองรับเรื่องของเศรษฐกิจรองรับเรื่องของการท่องเที่ยวรวมทั้งเรื่องของรถไฟความเร็วสูงด้วย
วันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมไปชมอาคารผู้โดยสารหลังที่สองของสนามบินอุตภาวที่ตอนนี้สร้างเสร็จแล้ว
หลังจากทดลองใช้มาเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับ
ตอนนี้เขามีการปรับปรุงตัวเพื่อความอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ
แล้วก็ให้เป็นไปตามมาตรฐานการบินอนาชาติเพื่อความปลอดภัยด้วย
บริษัทเอกชนและสายการบินต่างๆเริ่มเข้ามาจับจองพื้นที่ในอาคารผู้โดยสารแห่งที่สองของสนามบินอู่ตะเภา
หลังสนามบินแห่งนี้ตั้งเป้าเปิดให้บริการในเดือนสิงหาคมนี้
เพื่อรองรับจำนวนผู้โดยสารที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด
ปีที่ผ่านมาจำนวนผู้โดยสารที่นี่เพิ่มขึ้นถึงร้อยละสี่ร้อยจากปี สองพันห้าร้อย
มีผู้โดยสาร หนึ่งแสนเจ็ดพัน คน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดแสน คน
ทำให้การออกแบบของอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ใช้เงินลงทุนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
เพื่อให้ตรงตามมาตรฐานสนามบินนานาชาติรองรับจุดเช็คอินอัตโนมัติ
และพื้นที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสาร
อีกหนึ่งความพร้อมของอาคาร Terminal สอง ที่สนามบินอู่ตะเภานะคะ
ที่สามารถรองรับเที่ยวบินได้ไม่ต่ำกว่า หกหมื่น เที่ยวบินต่อปี
หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เที่ยวบินต่อวัน
แล้วก็รองรับผู้โดยสารทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านสองแสนคนต่อปีค่ะ
ผู้อำนวยการการท่าอากาศยานอุตภเปาคาดหวังให้สนามบินแห่งนี้สามารถรองรับและระบายความหนาแน่นของสนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมิที่อยู่ระหว่างการขยายสนามบินหลังรองรับผู้โดยสารเต็มขีดความสามารถมานานหลายปี
ทั้งสามสนามบินเพื่อ support ซึ่งกันและกัน
ปัจจุบันสนามบินอุตภาวรองรับเที่ยวบินพาณิชย์ร้อยละ สี่สิบ
และรองรับการใช้งานของกองการบินทหารเรือร้อยละหกสิบ
มีพนักงาน สองร้อย คนมีสายการบินที่ให้บริการอยู่แล้ว สาม ราย
ว่าจะมีอีกอย่างน้อยสองสายการบิน
ที่จะมาเปิดให้บริการในอนาคตอันใกล้
สำหรับเส้นทางระหว่างประเทศส่วนใหญ่มีต้นทางมาจากประเทศจีน
รองลงมาคือกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
โดยผู้โดยสารกว่าร้อยละแปดสิบของสนามบินอุตภัวร์

ซึ่งในอนาคตคาดว่าจะมีผู้โดยสารจากประเทศอื่นเข้ามาเพิ่มขึ้น
อย่างเช่นประเทศรัสเซียเป็นต้น